เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็สมหวัง
แต่หลายคนกว่าก็ผิดหวังใช่ไหม
มันเป็นวิชาการเรียนคณิตศาสตร์ก็ต้องมีถูกก็ต้อง

แต่ว่าคนที่เขาพลาดหวังสิ้นหวัง
เขาก็ได้ทำคลิประบายความในใจที่มันอัดอั้นออกมา
เดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปนี้เนี่ยพูดถึงอะไร
เจ้าพ่อหน้าแหกเจ้ามือสุขสันต์ซื้อด้วยกันเลยไม่กล้าโวยวายเลขขาดเคลื่อนไปจงอภัยให้กัน
บอกเลขไหนก็ซื้อหมด
โคตรลูกในรถก็หมดไปสองพัน

ก้อยแหวนหมดอีกแปดพัน

คุณยาย คุณยาย ตีกะละมังหายสนุกสนานเลย ตีหม้อ ตีกะละมัง

ฉันว่าคุณยายน่าจะผิดหวังสุด ดูจากท่าการตีแล้ว
ไม่พูดไม่จาก้มหน้าก้มตาตีอย่างเดียวเลย

น่ารักนะเป็นคลิปที่เขาแชร์กันในโซเชียลนะ
จากวันที่ทุกคนเนี่ยคำนวณตัวเลขกันไปแล้วแม่แต่เอาสูตรมาผิดไง

ฟังไปฟังมาหลายคนก็โอ้โดนโดนใจเหลือเกินนะคะ
ก็สร้างความปลอบอกปลอบใจใครหลายคนได้
เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่คิดผิด
ยังมีเพื่อนอยู่ข้างรอบตัวมากมายรวมถึงเราด้วย

นั่งสภาพนี้คือหมดอารมณ์จริงบอกตรง
ท่านี่คือแบบไม่เอาอะไรแล้วนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคลิปน่ารักแบบนี้นะ
ส่งมาให้พวกเราดูได้ทางเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวนะคะ
ส่วนงวดนี้ก็ปลอบใจกันไปว่าเออไม่เป็นไรงวดหน้าเดี๋ยวมาคิดกัน

คนเรามันก็ต้องแบบว่ารีบรีสตาร์ทความคิดของเรา
มันเรื่องธรรมดาคนเราเกิดมามันก็ต้องรู้จักเรียนรู้กับความผิดหวัง
ไม่เชื่อปากก็บอกว่าเข็ด

ซื้อใหม่ตลอด
เป็นยังไงผมบอกแล้วเขาเนี่ยนะแน่นอนจริง